วันนี้วันนักข่าววันสื่อสารมวลชนแห่งชาตินะคะ

นักข่าวแต่ละแขนงแต่ละสายแต่ละกลุ่ม
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมบันเทิง
คือก็จะมีภาระหน้าที่แตกต่างกันออกไป

นักข่าวที่ติดตามผู้นำผู้นำประเทศ
คือนอกจากจะต้องออกไปปฏิบัติภารกิจ

ยังต้องรับกับอารมณ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็หลากหลายด้วยนะคะ
ดังนั้นวันนี้คุณพิมรจิตเอื้อวงชัย
จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนักข่าวกลุ่มนี้กัน

อือหือเกิดมาเป็นนักข่าวผู้เล่าเรื่องจริง
จากสิ่งที่ผู้นำประเทศพูดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
เพราะต้องใช้ทักษะที่หลากหลาย
ทักษะการแทรกซึมเข้าถึง

อย่างนี้คือไปแล้วใช่ไหม ไม่ได้นะ
ทักษะในการจดและการฟัง
หรือจะเป็นทักษะในการบันทึกภาพด้วยตัวเอง
ที่สำคัญคือทักษะในการตั้งคำถาม
เพราะหลังมานี้นักข่าวถูกตีกรอบ
ให้ถามเพียงแค่สี่คำถามเท่านั้นค่ะ
ช่วงที่มาทำข่าวแรกก็จะเกร็ง

เพราะว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเราจะถาม

หรือเราจะมีวิธีการ ตอบนายกท่านยังไงไว้ได้บ้าง

เฮ้ยวันนี้เอาประเด็นที่สำคัญที่สุดสี่คำถาม
นั้นคำถามแรกก็เป็นคำถามที่สำคัญที่สุด ใช่สำคัญ
ใช่ต้องเลือกเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด
แต่ว่าก็ต้องดูว่า ถ้าถามไปแล้วเน
เสี่ยงต่อการที่นายกอารมณ์เสียและและวงแตกเนี่ย

อกจากนั้นสิ่งที่นักข่าวติดตามผู้นำประเทศต้องทำ
ก็คือการรับมือกับเหตุการณ์เฉพาะหน้า
เพราะก็ไม่รู้ว่าท่านจะมาอารมณ์ไหน
ด้วยการสังเกตสีหน้าท่าทางและสัญญาณต่าง
ที่จะบอกได้ว่าควรรับมืออย่างไร
ในส่วนของนายกเองเนี่ยต้องดูด้วยว่าในแต่ละวัน
เราต้องดูว่าท่านนายกวันนี้หน้าตาอารมณ์ดีไหม

คิ้วแบบว่าชนกันหรือว่าคิ้วเลิกๆหน่อยอะไรเงี้ย

มันจะมีริ้วรอยให้เห็นว่าเออวันนี้ท่านอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย

นายกว่านายกด่าโยนของใส่อะไรเงี้ย

เราเข้าใจในบุคลิกตัวตนท่านนายกไง

แล้วท่านไม่รู้จะพูดกับใครท่านก็มาเล่นกับพวกเราระบายกับพวกเรา
การเป็นนักข่าวติดตามภารกิจนายก
จากจะต้องนำเสนอข่าวเชิงลึกตรงกับความจริงแล้ว
สิ่งสำคัญก็คือต้องทันเหตุการณ์ด้วย
เพื่อให้สังคมไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวกับทุกสถานการณ์

ที่ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของบรรดานักข่าว

ไปถึงประชาชนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาค่ะ
ถูกนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์สำหรับสื่อมวลชน
เพราะถือเป็นช่องทางที่ใกล้ตัวทั้งผู้ให้และผู้รับสาร
เพื่อการอัพ อัพ อัพ และอัปเดตข่าวที่สดใหม่อยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นตอนกินข้าว หรือว่าจะเป็นตอนรอนายก
ก็แหม่เวลามีน้อยต้องใช้สอยให้ประหยัดหน่อยจริงไหมล่ะคะ
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยก็ใช้เนี่ยมือถือของเราเนี่ย แบบแทรกตัวเข้าไปถ่ายถ่ายคลิปถ่ายภาพ ค่ะ
ถ่ายแบบว่าภาพสั้นๆคลิป สิบวิยี่สิบวิก่อน ค่ะ
โทรศัพท์มือถือถือว่ามีความสำคัญมากนะ
ค่ะ เพราะว่าในการส่งทำการทำงานในยุคแบบในยุคโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ย
ถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็มันก็จะตามไม่ทัน
สำหรับนักข่าวที่ติดตามนายก
จากภารกิจสำคัญในการนำเสนอข่าวแล้ว
สิ่งที่พวกเขาต้องคำนึงถึงในการทำข่าวทุกครั้ง

และนำเสนอไปแล้วประชาชนจะได้อะไร
นั่นแหละคือหัวใจสำคัญของคนทำข่าว
พิมรจิต เอื้อวงชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่แหละครับเรื่องราวของการทำหน้าที่ของนักข่าว
โดยเฉพาะนักข่าวที่ตามผู้นำ
แล้วค่ะโอ้โหไม่ง่ายนะคะเพราะว่าต้องการข้อมูล
ต้องการข่าวต่างเพื่อนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบ
เพราะฉะนั้นวันนี้วันนักข่าวก็เป็นกำลังใจ

โอ้โหถูกต้อง ห้ามเรียกขณะเดินนะ

ใช่เมื่อวานนี้ในการจัดระเบียบสื่อนะดูแลเรื่องของสื่อ